นอกจากที่จังหวัดสกลนครแล้วก็ยังมีหลายพื้นที่นะครับ

อย่างเช่นพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองรี
ก็ได้ถูกน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก

วันนี้หน่วยงานภาครัฐก็ได้นำถุงยางชีพเดินเท้า

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ

ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี

ไข่วัชิลาลงกรจังหวัดลบบุรี

เพื่อนำเข้าไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน

ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองรี
อำเภอลำสนธิจังหวัดลบบุรี

รถไถไม่สามารถเข้าไปถึงพื้นที่ได้ เนื่องจากกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ถนนใต้ดิน
ถูกน้ำกัดเซาะทำให้ต้องปรับแผนเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่แทนด้วยระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตร ครับนี่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทหารและเจ้าที่ส่วนปกครองท้องถิ่นนะครับนำอาหารเข้าไป ให้กับชาวบ้านในพื้นที่เห็นได้ว่านี่ครับเส้นทางเข้าไปก็ค่อนข้างจะลำบากครับต้องฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกรากเข้าไปเพื่อแจกจ่ายอาหารในพื้นที่ที่ถูกตัดขาดครับ กระแสน้ำป่าที่ยังไหลแรงอยู่
ทำให้การเดินเท้าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง
แต่ทางหน่วยงานท้องถิ่นและทหาร
ยังไม่ลดละความพยายามและมุ่งมั่น

เข้าไปแจกจ่ายให้ถึงมือผู้ประสบภัยน้ำท่วมขัง
ที่ติดอยู่ข้างในเป็นเวลาสองวันแล้ว

แล้วก็ในส่วนของเรื่องถุงยางชีพ
ซึ่งเอาไปส่งในส่วนของที่ ผู้ติดอยู่ข้างในเนี่ย
มารถที่จะออกมาข้างนอกได้นะครับก็เราจะได้
แม้ว่าเส้นทางจะเข้าไปยากลำบาก
แต่ทางชาวบ้านที่รอคอยถุงยังชีพ
การช่วยเหลือครั้งนี้ยอมรับกับทีมข่าวว่า
รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่มีหน่วยงานภาครัฐ
ให้ความสำคัญและไม่ทอดทิ้งพวกเขา
ก็รู้สึกดีครับแต่ว่าเราได้รับความเดือดร้อนแล้ว
มีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำมันท่วมตอนนั้นก็ถือว่าน่ากลัวมาก
ตอนนี้ก็น้ำลดลงไปก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้น
แล้วเราได้รับความช่วยเหลือจากทหารกับองค์การส่วนท้องถิ่น

ตอนนี้ก็ดีครับเพราะระดับน้ำลงเร็วทำให้เราเริ่มใช้ชีวิตปกติขึ้น
เด็กก็จะมีสภาพแวดล้อมที่ได้รับความเสียหาย

แม้ว่าจะเป็นเพียงบ้านแค่สามหลังคาเรือน
แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นคือน้ำใจของคนไทย

พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน